ต่อเนื่องกันเลยนะคะคุณผู้ชมคะยังมีหลายจังหวัดค่ะ
หน่วยงานในจังหวัดต่างๆก็ได้แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่บ้านแพ้วสมุทรสาครนะคะ
ประชาชนได้ร่วมกันจุดเทียนเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระองค์ค่ะ
ที่บริเวณประตูระบายน้ำบางยางตำบลสวนส้มอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
ร้อยตำรวจโทพบชนกชลานุเคราะห์นายอำเภอบ้านแพ้ว
เป็นประธานในพิธีแสดงความอาลัยถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยมีทหารตำรวจผู้แทนส่วนราชการข้าราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่
เข้าร่วมนับหมื่นคนนะคะ ซึ่งได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า รูป มาสวดพระพุทธมนต์
จากนั้นได้มีการบันเลงบทเพลงพระราชนิพลด้วยเครื่องดนตรีคลาริเนต
โดยอาจารย์วรวุฒิคำชวนชื่นหัวหน้ากลุ่มคลาริเนตวงดุริยาง
ฟิลฮาร์โมนิกแห่งประเทศไทย อาจารย์พิเศษสถาบันดนตรีกัลยาณิวัฒนา
และอาจารย์พิเศษในโรงเรียนนานาชาติฮาโร่สร้างความซาบซึ้งใจ
แก่ผู้ที่ร่วมรับฟังและสร้างความตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพ
ทางด้านดนตรีของพระองค์ก่อนร่วมกันร้องเพลงชาติ
และยืนสงบนิ่ง แปดสิบเก้า วินาที
จากนั้นในอำเภอบ้านแพ้วกล่าวถวายอาลัย
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์และจุดเทียนแสดงความอาลัย
ประชาชนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
จุดเทียนทั้งบนบกและในน้ำ
ซึ่งประชาชนร่วมกันนำเรือมาจอดกว่าร้อยลำ
เป็นแนวยาวในคลองดำเนินสะดวกคลองสายประวัติศาสตร์
มีการวางเทียนเป็นเลขเก้าให้แสงเทียนส่องสว่างสวัยอย่างสวยงาม
เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
ที่ชาวอำเภอบ้านแพ้วมีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ส่วนที่สนามกีฬาสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตชนบุรีหมู่ที่หนึ่ง
ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
นายพักขทรเทียนใจผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรี
ได้นำเหล่าประสบคณิกรชาวจังหวัดชนบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานต่าง
ร่วมลงนามแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก่อนจะร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปเรือใบ
มีเลขเก้าไทยอยู่ในวงล้อมรูปหัวใจ
พร้อมกับข้อความชนบุรีรักพ่อ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ทรงเรือใบเสด็จพระราชดำเนิน
จากพระราชวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคิริขัน
มาที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ระยะทางไกลกว่า หกสิบ ไมล์ทะเล
ตลอดจนร่วมรำลึกในพระอัจฉริยภาพของพระองค์
ด้านกีฬาเรือใบเมื่อครั้งที่ทรงแข่งกีฬาแหลมทอง
ครั้งที่สิบสี่หรือกีฬาซีเกมในปัจจุบัน
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบ ที่จังหวัดชลบุรีด้วยนะครับ
แล้วก็ประสบคณิกรได้ร่วมกันร้องเพลงสันเสริมพระบารมี
ร่วมกับการบันเลงวงออเครสต้า
วงออเคสต้าจากโรงเรียนต่างในจังหวัด
พร้อมด้วยศิลปินนักร้องและนักกีฬา
ชาวชนบุรีเข้าร่วมกิจกรรม

โดยจะนำภาพไปเก็บไว้ในหอสมุดแห่งชาติจังหวัดชลบุรีครับ
เรืออากาศตรีโสพลผู้ขันเงิน
นายอำเภอพนาจังหวัดอำนาจริงก็พร้อมกับหน่วยงานต่าง
ประชาชนและนักเรียนนักศึกษากว่า สี่พัน คน
ร่วมกันประกอบพิธีแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า

และร่วมกันแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย

เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์
คณะครูนักเรียนโรงเรียนท่าบ่ออำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย

ร่วมกันแปรอักษรเป็นเลขเก้าไทย

และด้านหลังเป็นอักษรทบ

ซึ่งกิจกรรมเริ่มด้วยวงดนตรีของโรงเรียน
เลงบทเพลงพระราชนิพลสองบทเพลง

ผู้อำนวยการโรงเรียนได้นำกล่าวแสดงความอาลัย
ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบรมี
และยืนสงบนิ่งแสดงความอาลัย
ขณะเดียวกันคณะครูและนักเรียน
ได้ร่วมกันทำริบบิ้นสีดำ

ส่วนที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ร่วมประกอบพิธีแสดงความอาลัย
และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช

และร่วมร้องเพลงสันเสริมพระบรมี
และการลงนามแสดงความอาลัยครับ

นายกเทศมนตรีเมืองสุไงโกลก
ก็ได้นำข้าราชการทหารตำรวจ
นักเรียนนักศึกษาและประชาชนกว่า ห้าพัน คน

โดยร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมี

ก่อนที่จะร่วมกันเปล่งเสียงคำว่าพ่อจำนวนสามครั้ง
และร่วมกันแปลอักษรเป็นรูปหัวใจสีขาว

และหัวใจแห่งความรักและการเทิดทูลค่ะ